หลานสาววัยสี่สิบหกปีกลับไปที่บ้านเขาแทบสุด

คุณยายวัยเก้าสิบเอ็ดคุณยายนะคุณผู้ชมด้วยความที่อายุเยอะหลงลืม
ขายมอเตอร์ไซค์ของหลานสาวที่รอจะเอาไปซ่อม
ให้กับคนรับซื้อของเก่าพันเดียว
พันเดียวก็เฟี้ยวได้ค่ะหลานบอกว่าโอ้โหนี่ค่ะ
ถึงขั้นต้องเอากล้องวงจรปิดหน้าบ้านเนี่ยนี่นี่จังหวะที่พ่อค้าแม่ค้า
รับซื้อของเก่ามาเอามอเตอร์ไซคันนี้ไป
จริงยังใช้ได้แต่ว่ามันเสียรอเอาไปซ่อม
พอรอไปซ่อมหลายวันเข้ายายเห็นโอ้คงไม่ได้ใช้แล้วมั้งหลานเออ

ยายขายให้เนี่ยได้ เงินมาตั้ง พัน หนึ่งเนี่ย ก็ไม่ ได้ใช้ จริงๆ
เอาอย่างแย่เลยนะไปขายเศษเหล็กเกินพันป่ะ
เกินก็ยายอะเออ ท่านหลงหลงแล้วล่ะ ท่านหลงหลง ลืมๆ
แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้จบสวยนะคะฟังให้จบค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมฝั่งหลานชื่อว่าคุณรัชดาพรพ่วงคำส่วนคุณยาย
คือฝั่งหลานเองยอมรับตรงเลยว่ายายมีอาการหลง
ลืมค่ะขายรถคันนี้ให้กับคนที่รับซื้อของเก่าบ้านของคุณยาย

ลงพื้นที่ไปคุยกับฝั่งหลานก็คือคุณรัชดาพรอายุสี่สิบหกปีแล้ว
เล่าบอกว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้จอดเสียไม่สามารถขับไปไหนมาไหนได้
แต่ถามว่าถ้าซ่อมแล้วใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่

จนกระทั่งช่วงสายวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ

ก็คิดว่าคุณยายน่าจะเข็นกลับเข้าไปในบ้าน
เอ้าเดินเข้าไปในบ้านรถมันก็ไม่มี
หายไปไหนหายไปไหนก็เลยถามยาย

ยายยื่นเงินให้ด้วยความภาคภูมิใจเลย

หนึ่งพันบาท แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นหมื่น

คุณรัชดาพรบอกว่าเข่าแทบสุดพูดไม่ออก
ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวทำความรู้สึกยังไงเลยนะคะ
คิดอย่างเดียวว่าอยากได้รถกลับคืนมานะคะ

เดี๋ยวฟังเสียงหลานสาวแล้วก็คุณยายหน่อยนะคะ

แต่ขายรถคันเก่านั่นก่อน จำได้หรอก อ่า

รถกลับไป อยากได้
ได้ อ่า อันนี้หลายเออ
คงมาอธิบายให้เข้าใจแล้ว

มานับตังค์ดูอีกทีอ้าวได้ตังค์มารถไปแล้วนะคะ
คือตอนที่สัญญาณความจำกลับคืนมา
ยายบอกว่าอยากจะได้รถคันนี้คืนมาก
เพราะว่าจะเอาไปซ่อมไว้ส่งหลานไป
ส่งโรงเรียนไปเรียนหนังสือเนี่ยนะคะ
ล่าสุดบอกแล้วว่าจบสวย
สองสามีภรรยาค่ะคุณผู้ชมที่เป็นคนรับซื้อของเก่า
ซื้อมอเตอร์ไซคันนี้ไปในราคา หนึ่งพัน บาทนี่
ไปเจอกันที่โรงพักสำรงเหนือนะคะ

แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็คืนเงินหนึ่งพันบาทนี่ก็ไหว้กัน
นี่คือความน่ารัก เนอะ โอ้ ว่า
สองสามีรับซื้อของเก่านี้ผมว่า
เขาเป็นคนรับซื้อของเก่าที่มีจัญญบันของเขา

แล้วถามว่าเขารู้ได้ยังไงไปติดต่อกับสองสามีภรรยาได้ยังไงอ๋อ
แล้วก็พลังโซเชียลแชร์กันต่อจนกระทั่ง
สองสามีภรรยามาเห็นเข้าเนี่ยก็เดินทางมาเจอกันที่โรงพักสำรงเหนือ
น่าชื่นชมจริงคือถ้าเป็นคนรับซื้อของเก่าบางรายนะบางราย
ได้มาถูกขนาดนี้ หวานแล้วเออ
หวานหมูเลยแต่ว่าบอกนิดนึงนะครับ
คนเท่าคนแก่อยู่บ้านแบบนี้อย่าไปโกรธหรือไปรำคาญท่านนะ
เข้าใจบางทีเราพูดไปแล้วนะถ้าลืมแล้วพูดใหม่
พูดดีพูดใหม่ ท่านแก่แล้วเหมือนเราเด็กแหละครับ ใช่